ไม่ต้องเครียดนะคะเมื่อเจอพี่สองคนนี้
สองคนนี้เขาได้รับมอบหมายจากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยค่ะ
ให้นำอาหารไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ตามโรงพยาบาลต่าง
ทั้งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าโรงพยาบาลโรคทรวงอกโรงพยาบาลราชวิถีสถาบันบำราศนราดูร
แล้วก็ยังทำอาหารให้ประชาชนคนทั่วไปได้รับประทานกันด้วยค่ะ
โดยโครงการดังกล่าวนะคะจะมีทุกวันจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ
ดูอย่างวันแรกนะคะที่พี่หม่ำแล้วก็พี่ถั่วแระเนี่ยเดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจแพทย์พยาบาล
คุณผู้ชมดูนะมีแต่รอยยิ้มมีแต่เสียงหัวเราะใครเครียดได้ดีเลยเนาะ

โอ้ได้เห็นรอยยิ้มนะคะจากแววตาของพี่พยาบาลพี่แพทย์เนี่ยโอ้โหนะตลกแน่นอนคนนี้ไปไม่เคยทำให้ผิดหวังเนาะ เอาล่ะคุณ